เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวของสุขภาพและการออกกำลังกายมาฝากครับ
การจะโชว์วิธีออกกำลังกายให้ดูดีมัน
ก็ต้องมีการสังเกตว่ากีดขวางทางเข้าออกหรือเปล่า
ดูคลิปนี้ไว้เป็นบทเรียนครับ
คราวหน้าถ้ายังไหวเอาใหม่คราวนี้ถือว่าพลาด
เมื่อทหารใหม่ต้องไปกอง
มันก็ต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อ
คลิปนี้ใครไม่กลัวเข็มไม่มีวันเข้าใจ
เอาเป็นว่าเราพวกเดียวกันน้องท่องไว้ไม่เจ็บ
เจ็บไหมอะ ไม่เจ็บเลยอะไม่เจ็บไม่เจ็บ เออ
พี่บอกแล้วไม่เจ็บ
เมื่อถึงเวลาน้องพยาบาลสาวต้องฉีดวัคซีนกันเอง
ความน่ารักใสก็บังเกิดครับ
ก็แค่แทงปากเข้านี่มันจะไปยากอะไรล่ะ

ซ้ำนี้เนี่ยมือเบาเลยอะ
ผมพยายามตามหาว่าโรงพยาบาลโนนรังที่น้องสังกัดอยู่ที่ใด
ก็พบว่าในภาคอีสานมีชื่อโรงพยาบาลนี้สามจังหวัด
ใครพอทราบพิกัดแจ้งด่วน
ผมไม่ค่อยสบายครับ